ใครที่กลับจากกรุงเทพมหานครแล้วบางคนก็ทำตามมาตรการแหละ
แยกตัวเองออกมาไม่ถึงกับกักตัวอยู่ในห้องหรอกแต่แยกตัวออกมา
รับประทานอาหารคนเดียวรวมถึงไม่ชวนเพื่อนมาสังสรรค์หรือว่ารวมกลุ่มกัน
แต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะคะน่าจะเป็นภาคเหนือ
เพราะว่าในคลิปปรากฏว่าเสียงที่พูดออกมาเป็นภาษาเหนือ
เขาเดินทางกลับบ้านคือกลับจากกรุงเทพมหานคร
และหลังจากนั้นอสมก็จะต้องไปติดตามใครกลับมาบ้านรายชื่ออะไรบ้าง
จะต้องติดตาม สิบสี่ วันเนี่ยทำอะไรบ้างอาการเป็นยังไงบ้าง
แต่ไปเจอว่าผู้ชายคนนี้ค่ะนั่งโก๊งเหล้ากับเพื่อนอยู่บนบ้าน
สมก็เลยถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้นะคะดูกันค่ะ
ตัวมาจากสถานที่กลุ่มเสี่ยงนะ
ตอนนี้จบอะเดี๋ยวผมไปนั่งกินคนเดียวโอเค ผมไป นั่งกินบ้านผมคนเดียวมามาเชิญมา เออตัวต้องอยู่คนเดียวแล้วตอน นี้หมูติกินต้อยตัวก็ต้องกักตัวแล้ว
เข้าใจก็ ใครอยู่ตัวเนี่ย ใครอยู่ด้วยเข้าใจไหมขอให้สู่เนี่ยกักตัว เข้าใจก็

บอกว่าคือบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านเขานะ
มาหาเพื่อนและนั่งกินเหล้าอยู่บนบ้าน
พออสมมาเจอพอดีอ้าว
เนี่ยได้ข่าวว่ากลับมาจากกรุงเทพเนี่ยทำไมถึงไม่แยกตัว
คลิปนี้นะคะประมาณสามนาทีด้วยกัน
แต่ทีนี้ช่วงท้ายค่ะเขาบอกมันพีคสักนิดนึง
พอขึ้นไปแล้วเจอสมาชิกวงเล่าหลายคนเลย
นั่งเขาใช้คำว่าซุมเหล้าใช่ไหมครับ
สุม นั่งสุมอยู่ฮะ สุมสุมเหล้านั่งตั้งวงกันอยู่แบบนี้
และมีท่าทีจะคือพูดเสียงดังมากขึ้น

เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เอาอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผู้ฝ่าฝืน
ไม่ยอมกักตัวหรือแยกกักกันหรือคุมไว้สังเกต
ตามคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อร้ายแรง

มีความผิดมาตราสามสิบสี่มีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
คำว่าไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรหรอก
หรือหนึ่งพันไปเต็มแม็กซ์ก็ได้นะคะ

แต่ทีนี้อสมก็ต้องดูแลต่อแล้วฮะ
แล้วก็ในกลุ่มที่ไปนั่งกงเล่าด้วยกันด้วยนะครับ